นี้ช้ำใจจริงช้ำใจเพราะว่าแม่มีลูกสาวอายุสิบหกเป็นสาวแล้วนะ
แล้วก็มีน้าเขยลูกของเธอเนี่ยนะนับถือน้าเขยถึงขั้นเรียกพ่อ
แต่น้าเขยคนนี้นะครับข่มขืนข่มขืนลูกของเธอมานานสองปี
เธอบอกว่าพี่กันจอมพลังช่วยหน่อยเถอะ
กันจอมพลังพาผู้เสียหายนะครับเป็นเยาวชนอายุสิบหกปีกับแม่นะครับ
มาจากศรีสะเกดมาติดตามความคืบหน้าที่สอนอดินแดง
คือต้นปีนะก็คือต้นปีมกราเลยแหละเดือนมกราเลยสองพันร้อยหกสิบหกเนี่ย
พาลูกสาวมาแจ้งความจะเอาผิดนายรณชัยทองมูลหรือว่าเจ๊กนะนะ
เขยอายุสามสิบเก้าปีล่วงละเมิดทางเพศ จะปีนและคดีไม่คืบเลยอะ
แม่ของผู้เสียหายเล่าบอกว่าเธอกับลูกเนี่ยสนิทกับนายเจ๊กนะ
บ้านติดกันทั้งบ้านที่ศรีสะเกดนะ
พอเธอมาอยู่ทำงานที่กรุงเทพก็เช่าห้องติดกันอีก
ลูกนับถือเรียกพ่อน่ะนะ
เหตุเกิดครั้งแรกคุณผู้ชมย้อนไปปีสองพันหกสิบสามนู่นน่ะ
เจ๊กเนี่ยบังคับขืนใจลูกสาวตอนเธอไม่อยู่ห้อง
แล้วขู่ว่าถ้าบอกใครเดี๋ยวจะฆ่าเสียให้ตายทั้งแม่ทั้งลูกนะ
นี่แหละครับสองปีสองปีเนี่ยไม่ใช่แค่ตอนอยู่กรุงเทพมหานครเท่านั้นนะ
แต่ตอนกลับไปอยู่ที่บ้านตาบ้านยายที่ศรีเกตอะศรีสะเกดอะ
เจ๊กก็ยังก่อเหตุด้วยครับคุณผู้ชม
ตั้งแต่เกิดเรื่องลูกไม่กล้าบอกใครเลยจนปลายปีที่แล้ว
คือ เล่นแปลกแปลกยังไงแม่
คือลูกเนี่ยขอเงินบ่อยขอหลักหมื่นบอกเดี๋ยวจะเอาไปทำการบ้านนะ
กันบ้านอะไรหลักหมื่นก็เค้นถามลูกถึงยอมเล่าให้ฟัง
พอพาลูกไปตรวจร่างกายมาทราบอีกทีลูกป่วยซึมเศร้านะ
หลังเกิดเรื่องไม่ยอมบอกใครนะครับที่ขอตังค์ไปเดี๋ยวขอไปหาหมอฮะ
แม่เล่าบอกว่าพาลูกแจ้งความทั้งสองท้องที่เกิดเหตุ
ที่แรกนู่นสพกันทรอมนู่นกันทรอมอยู่ศรีสะเกดนะนะครับ
ตำรวจตั้งข้อหาข่มขืนกระทำชำเลา โอ้โหยี่สิบแปดกรัมนะคุณผู้ชม
กรรมคืออะไรยี่สิบแปดครั้งแล้วมีการส่งฟ้องต่อสารแล้วด้วย
แต่คดีที่สอนอดินแดงเนี่ยนะทั้งที่แจ้งความช่วงเวลาเดียวกันนะครับ
แล้วก็คดีที่ยังอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนเนี่ยมีแค่การเรียกผู้ต้องหา
มารับทราบข้อเก่าหาแล้วก็ปล่อยไปปล่อยไปแล้วก็เงียบเลยอะ
น้องเก็บเก็บจนทนไม่ไหวแล้วนะคะ น้องมีอาการซึมเศร้าน้องไปรักษาเอง
จนเหมือนมันความอดทนมันมีขีดจำกัดนะคะน้องก็เลยโทรมาหาแม่
เล่าเรื่องทุกอย่างให้แม่ฟังเขาโทรมาขอร้องว่า ให้ถอนแจ้งความได้ไหม
เพราะเขาบอกให้เราสงสารลูกเขาแม่ก็เลยถามกลับไปค่ะว่าให้
ให้แต่เราสงสารเขาแล้วเราอะมีใครสงสารเราเพราะลูกเราโดนกระทำ

ถ้าลูกของโดนบ้างจะรู้สึกยังไง
เดี๋ยวนี้นะคุณผู้ชมนะไอ้กรณีไหนคดีไหนที่ผ่านมือกันจอมพลังเนี่ย
ครับ นอกจากฟังเสียงผู้เสียหายแล้วนะต้องฟังเสียงกันจอมพลังเขาด้วย
ว่าเขามองคดีนี้ยังไงครับ
ในระหว่างสองปีเนี่ยน้องตกนรกเลยนะครับทางผู้ชายที่เป็นน้าเขยเนี่ย
เป็นผู้ชายนะครับผมเน้นว่าเป็นผู้ชาย
หลอกให้น้องเนี่ยไม่ได้หลอกแล้วครับบังคับเลยดีกว่า
แบ็คเมลน้องอะต้องใช้คำว่าแบ็คเมลน้อง
นะวิธีการก็สุดแสนจะทุเลศเลยนะให้โอนเงินเข้าไปให้
บานเบอร์สลิปเต็มไปหมดเลยครับไม่พอมีให้น้องเอาไปใส่ไว้ตามเถียงนามั่ง
เอาไปวางไว้ตรงยุ้งข้าวมั่ง บังเอิญเหมือนว่าแบบเจอ
เงินน่ะ น่าเกลียดมากเลยแล้วตัวเองก็มีเมียอยู่แล้วด้วย
วันพุธพรุ่งนี้ดิใช่ไหม พรุ่งนี้พรุ่งนี้ แล้วจะส่งตัวให้อัยการพิจารณาสั่งฟ้อง
หากไม่มาจะออกหมายจับนะครับผู้ก่อเหตุ
เลื่อนนัดมาแล้วหลายครั้งก็ถ้าเลื่อนนัดมาแล้วหลายครั้ง
ทำไมไม่ทำอย่างอื่นมันมีวิธีทำคุณตำรวจ
แม่เนี่ยฮะต้องให้พี่กันจอมพลังเขาพามา ค่ะ
ลูกเขาโดนกระทำชำเลาล่วงละเมิดทางเพศแบบนี้
คุณตำรวจต้องรีบช่วยนะครับ